เกษตรกรในพื้นที่เล็กหรือพื้นที่ใหญ่ก็ทำเงินได้ง่าย
ปลูกแตงโมในพื้นที่โล่งแจ้งมักได้ผลดีตอนหน้าแรงเท่านั้น
แต่ถ้าอยากได้แตงโมออกผลตลอดทั้งปีมีขายได้ตลอด
เกษตรกรเขามีวิธีแล้วนะครับที่แน่รสชาติยังหวานชำ
สร้างรายได้ให้กับชุมชนด้วยครับ
โอ้โห
พลังเสียงของเกษตรกรที่บอกว่าแตงโมลอยฟ้าดี
ได้ยินแบบนี้ก็ดีใจไปกับเกษตรกรนะครับ
ทดลองปลูกแบบลอยฟ้าจนได้ผลดีแต่จะทำยังไงให้ได้ผลดีแบบนั้นอยากรู้แล้วครับ
บนเกาะสุกรอำเภอปะเหลียนจังหวัดตรัง
มารู้จักกับการปลูกแตงโมแบบโรงเรือนต้นแบบ
แตงโมลอยฟ้าเกาะสุกร
ที่นี่ปลูกแตงโมสายพันธุโบอิ้ง
เจ็ดสี่เจ็ด เราผลิตแตงโมลูกไม่โตนะครับ
ไม่เหมือนกับที่ผลิตในแปลงทั่วไปครับ

มาถึงเกาะสุกรเขาก็จะถามหา
มีแตงโมกินหรือเปล่า

เกาะสุกรมีแตงโมให้นักท่องเที่ยวได้กิน
ตลอดทั้งปีเลยใช่ไหมครับดรวิกฤต

ของการปลูกแตงโมการปลูกแบบในโรงเรือน

ซึ่งตรงนี้ก็ทำให้อัตรารอดเนี่ยของแตงโม

เทคนิคและวิธีการปลูกแตงโมลอยฟ้าแบบโรงเรือน
ที่นี่เนี่ยเขาจะเน้นใช้ปุ๋ยผสมเปลือกปูม้า
และยังควบคุมการให้น้ำให้ปุ๋ย
สามารถกำหนดน้ำหนักและขนาดได้ด้วย
ใช้ระยะเวลาในการปลูกเพียง หกสิบถึงหกสิบห้า วันเท่านั้นล่ะครับ
และต้นกล้าก็มีความแข็งแรงปลอดสารพิษ
แล้วที่สำคัญมีผลผลิตออกขายทั้งปี
ลูกค้ายังสามารถสั่งจองได้ตั้งแต่ตอน
ลูกมันยังเล็กอะครับ
ที่แห่งนี้จึงกลายเป็นเกษตรทำเงินไปแล้วครับ